คุณผู้ชมหลังจากนี้ไปนะคะซื้อปลาสวายมาเนี่ยแล้ว
สมมุติว่าเขาไม่ได้ตัดมาให้เป็นชิ้นเราต้องมาทำ
เองมาแร่เองระมัดระวังหน่อยที่แก้มปลาสวายมี
เงี่ยงนะคะแล้วมันแข็งมากผู้ชายคนนึงค่ะแล่ปลาเอง
ปักเข้าไปที่นิ้วอะค่ะหนึ่งนิ้วปวดมากค่ะ
อ่ามีความลึกอย่างนี้เลยนะครับ โอ้มีแง่งด้วย ค่ะ โอเค
หมุนซ้ายหมุนขวานิดนึงนะคะ เข้านิ้วนะคะ โอ้โห ยาวมาก
แล้วปักเข้าไปเนี่ย ใช่ มากด้วย
ย้อมสีด้วยเนาะ ค่ะมันมันเป็นเลือดอะนะคะต้องย้อมสี
คนที่ถูกเงี่ยงปลาสวายตำมือเนี่ยเขาบอกว่าพาราสี่เม็ดก็เอาไม่อยู่ครับ
ใช้คำนี้เลยปวดมากคลิปนี้เพศรัชกรสาวชื่อว่าหมอเกรดค่ะ
เอามาแชร์ไว้บอกว่าเป็นอุทาหรณ์และกันสำหรับนักตกปลาและนักแล่เนื้อปลาสวาย
ระวังเยี่ยงตามมือด้วยคลิปนี้คนไข้ซื้อปลาสวายสดมาค่ะ
เป็นแบบที่ตายแล้วซื้อมาจากตลาดจะเอามาทำกับข้าว
ขณะที่กำลังแร่เนื้อปลาไม่รู้ว่าพลาดช่วงไหน
เงี่ยงปลาสวายที่อยู่ตรงแก้มของปลาเนี่ยปักเข้าไปในมือเลย
บริเวณโคนนิ้วโป้งเงี่ยงปลาแทงลึกเข้าไปในมือหนึ่งนิ้วค่ะ
แทนที่จะได้ทำกับข้าวค่ะปลาก็ไม่ต้องกินกันแล้ว
ข้าวก็ไม่ต้องกินกันแล้วค่ะวันนั้นต้องไปโรงพยาบาลด่วน
แต่คนไข้แวะซื้อยาแก้ปวดที่ร้านขายยาก่อน
คุณหมอเกรดก็เลยช่วยคนไข้ด้วยการดึงเงี่ยงปลาออกมา
แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะฉีดยาฆ่าเชื้อ
เพราะถ้าหากปล่อยไว้แผลอาจจะติดเชื้อแบคทีเรีย
อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
ก่อนหน้านี้เคยมีคนถูกเงี่ยงปลาสวายตำมือจนนิ้วเน่ามาแล้วไง
ถึงขั้นต้องตัดนิ้วเลยนะเพราะไม่ได้รักษาอย่างถูก
วิธีเกิดการติดเชื้อค่ะฉะนั้นหากถูกเงี่ยงปลาตำมือ
ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อฉีดยาฆ่าเชื้ออย่างเร่งด่วน
บางคนอาจจะไม่ลึกถึงหนึ่งนิ้วนะคะบางคนบอกว่าเข้าไปนิดเดียว
แล้วมันเป็นปลาไม่เป็นอะไรหรอกล้างแอลกอฮอล์ถ้าอยู่ที่บ้านนะคะล้างแอลก
ไม่ต้องไปหาหมอซื้อยาแก้ปวด เราไม่รู้ว่าในเงี่ยงปลามันมีอะไร
ใช่แล้วก็เป็นพวกสัตว์ทะเลอะไรอย่างงี้ด้วยนะบางทีกุ้งปูหรืออะไรแล้วเราโดนบาดหรือโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ต้องรักษาให้ดีด้วยเพราะมันติดเชื้อได้มันมีแบค